ยังมีคุณยายอีกท่านหนึ่งค่ะอันนี้ก็อัดอั้นตันใจ
เพราะผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเหมือนกันแล้วคุณยายแกมีชื่อเสียงเรื่องการ
หมายว่าลำกรอนเป็นคนที่ชื่อเสียงโด่งดังในภาคอีสานเลย
ลำกรอนเอาไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกคนดูเกือบล้านแล้วนะคะ

อยากสมนำหน้าตัวรัฐมนตรี
ตัวมันนั่นแหละตัวดี

ให้เว้าแหน่เถาะ

สงกรานต์ก็บ่ได้รำปกติแล้ว
ที่สุด ให้ขอโทษด้วยนะ แม่นว่าคุณนายคัดฟังเอาถอดบ่โควิด
ศาสตร์สัวพวมกำลังสีสัวมึงผ่านมาเที่ยวมัวนาขึ้นกลัวเดิมพวมสิเริ่มออกแอวหากิน
กูโดดวินน้ำมึงนายบะโควิดเดเพกะเพเข้าเนี่ยเข้านี่
น้อยๆใหญ่ๆงวดรถงวดเรือขึ้นขึ้นมาแล้ว
นี่ค่ะคุณยายแกบอกขอระบายซะหน่อยแล้วกัน
อัดอยู่หลายคลิปเหมือนกันนะคะคุณยายคนนี้คือคุณยายแปน
ในภาคอีสานแกบอกขอถ่ายทอดความในใจที่มีต่อรัฐบาลกับรัฐมนตรีแล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า หน่อยได้ไหมเพราะยายเนี่ยได้รับผลกระทบงานหมอลำ
ปีใหม่ก็ไม่ได้รำสงกรานแหมร่ำเออเดี๋ยวคงได้ทำงานแหละ
ยกเลิกอีกแล้วอะแกอัดมาต่อเนื่องสี่คลิปเลยนะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะหลายคนก็ชื่นชม
บางคนบอกขอฝากตัวเป็นแฟนคลับคุณยายทองแปนดีกว่า
ล่าสุดคุณยายทองแปนเนี่ยคุณยายนี่อยู่อุบลรัชธานีนะฮะ
บอกว่าเนื้อหาของกรอนที่นำมาร้องนำมารำเนี่ย
นำมาจากข่าวต่างที่สื่อนำเสนอนั่นแหละนะ
ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจขนาดนี้
แต่ถ้าไปเสียดสีหรือทำให้ใครไม่สบายใจคุณยายฝากบอก

ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจว่าใคร
เพราะรัฐบาลที่หมายถึงเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรใคร

ความจริงก็ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์หรือว่านายกลุงตู่มานานอยู่แล้ว
ชอบตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนายกนะ
แต่หากนายกฟังแล้วไม่สบายใจคุณยายบอกก็ฝากขอโทษด้วย
แต่ยายแกบอกแล้วก็ไม่ได้เจาะจงใครไม่ได้พูดชื่อ

เขาบอกเป็นเจ้าแม่ลำกรอนชื่อดังภาคอีสาน

คุณเป็นคนบอก